ก็เพลิงไหม้นะครับตู้ควบคุมไฟฟ้าเตาหลอมแร่ที่ราชบุรี ระเบิดฮะคือเมื่อคืนนี้มันเสียครับค่ะ
อืมคนงานเขาก็เข้าไปซ่อมกันค่ะจังหวะซ่อมไปซ่อมมาระเบิดตู้มเลยนะฮะโอ้ย
ผู้ที่เข้าไปซ่อมเนี่ยเสียชีวิตคาที่สามศพ แล้วเพื่อนๆที่อยู่ในโรงงานเห็นเหตุการณ์ไฟไหม้ระเบิดอะไรตรงนี้เนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยด้วยเนี่ยเจ็บไปอีกสี่ สามศพเลยเหรอคะ
คนที่เจ็บสี่เนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งกลายเป็นว่ามีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นโรงงานถลุงแร่นะครับอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมราชบุรีฮะ
นะเขาเข้าไปซ่อมตู้ควบคุมไฟฟ้าเตาหลอมแร่อยู่ในโรงงาน
มีนายโจบัวทองนะครับนายสันทัศน์ห่วงทองและนายสมบูรณ์ทองมอนที่เสียชีวิต
ลักษณะถูกไฟช็อตจนแบบไหม้เกรียมทั้งร่างนะฮะ
เสียชีวิตอยู่หน้าตู้ควบคุมไฟฟ้าเตาหลอมแร่ที่เข้าไปซ่อมเลย
เป็นเตาหลอมแร่ที่มีกำลังไฟขนาดหนึ่งหมื่นโวลต์นะครับ
บนชั้นสองของโรงงานมีคนเจ็บอีกสี่คนนะฮะ
เป็นคนงานที่อยู่ในโรงงานเดียวกันพยายามจะเข้าไปช่วย
ในสี่คนนี้เนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งนะครับชื่อในขาวสมหวัง
นี่คือสภาพตรงนี้แหละฮะ ตู้ควบคุมไฟฟ้าของเตาหลอมแร่นะฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะครับ
ทั้งสามคนนะที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเข้าไปซ่อมไฟที่ตู้ควบคุมไฟฟ้า
แล้วไฟมันช็อตเกิดเพลิงลุกไหม้นี่ฮะ
จนทำให้เสียชีวิตนะครับคนเจ็บเข้าไปช่วย
ก็ถูกไฟช็อตถูกเพลิงไหม้เหมือนกันนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่ง
ช่วงเช้าวันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่
เพื่อไป หาร่องรอยต่าง เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือหนึ่งในคนเจ็บนะฮะ คนเจ็บสามคนเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
คุณหมอให้กลับบ้านได้สองนะฮะ เพื่อนร่วมงานของคนเจ็บแล้วก็คนที่เสียชีวิตบอกว่า
ความจริงโรงงานเนี่ยแม้จะเป็นวันหยุดแต่ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้หยุด No.
เนื่องจากต้องปรับปรุงเตาหลอมแร่ หยุดกิจการตรงอื่นแต่ต้อง ปรับปรุงเตาหลอมแร่กัน
เนื่องจากตู้ควบคุมไฟฟ้าเตาหลอมแร่เนี่ยมันเสีย กลุ่มผู้เสียชีวิตสามคนเมื่อคืนนี้
เข้าไปตรวจสอบไปซ่อมบำรุงแต่ทีนี้น็อตที่ไขตู้อะนะ
็อตที่ตู้เนี่ยมันไขไม่ออกเพื่อนคนหนึ่งที่เสียชีวิตหนึ่งในสาม
ตัดสินใจใช้แก๊สตัด นี่ฮะพอใช้แก๊สตัดเท่านั้นแหละ
มันระเบิดตู้มขึ้นมาไฟลุกท่วมเสียชีวิตไปสามคน
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามใช้ถังดับเพลิงเนี่ยเข้าไปช่วย
แต่ก็ไม่สามารถดับไฟได้เอาน้ำไปฉีดอีก

มันสองทุ่มครับ ครับ แล้วก็ระเบิด สองทุ่ม แล้ว
ด อ๋อ อะไรอะไรระ
มันเป็นมันเป็นตู้ใช่ไหมตู้ควบคุมไฟฟ้าใช่ไหม หม้อแปลงใหญ่ ช่วยไม่ทัน ใช่ ช่วยไม่ทันนะครับ

ก็รู้สึกเสียใจครับ
ตกใจด้วย
วันนี้ทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตทั้งสี่ศพก็ทราบข่าวแล้วนะครับ
ศพอะไรพวกนี้กันด้วยนะครับแล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ผู้ราชการจังหวัดรัชบุรีท่านผู้ว่ารณพบเหลืองไพโรธ
ก็มากับชุดสืบสวนของสพโพธาราม
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าด้วยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยการรับผิดชอบเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือต่างเนี่ย
เบื้องต้นทางผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บ
มีระบบประกันสังคมอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทำงานโรงงาน
ขณะเดียวกันทางโรงงานก็เข้ามาแสดงความรับผิดชอบ
เรื่องการช่วยเหลือเยียวยาแล้วส่วนสาเหตุต่างเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับแผน
ระวังเหตุต่างหรือว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยมีแผนในการช่วยเหลืออย่างไร